คุณผู้ชมคะเรื่องนี้วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์กันเยอะนะคะ

เธอได้โพสต์ภาพทรงผมของตัวเองที่เธอให้ช่างทำผมเก็บผมให้เรียบร้อย
นี่ทำผมแล้วเป็นแบบนี้เตรียมที่จะเข้ารับปริญญา

ใช่ค่ะแต่ปรากฏว่า พออาจารย์มาตรวจเรื่องของระเบียบในการเข้ารับปริญญา อืม
กลายเป็นโดนตัดผมแล้วเธอก็โพสต์ภาพผมที่โดนอาจารย์ตัด

แล้วเธอก็ไลฟ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
บอกว่าถูกบังคับตัดผมในวันรับปริญญาเพราะผมผิดระเบียบ
อุตส่าห์จ้างช่างทำผมมาเก็บผมให้ดูสั้นที่สุดเรียบร้อยที่สุด
แต่ทำไมถูกตัดจนแหว่งไม่เป็นทรงแบบนี้
ตอนกำลังเข้าแถวตรวจความเรียบร้อยก่อนเข้าห้องประชุม
มีอาจารย์คนนึงมาตรวจ และบอกว่าผ่านหมด ยกเว้นผมต้องตัด
นี่ค่ะ แต่เขายอมตัดนะพี่อุ๋ย
เพราะคุณยายอยากเห็นใบปริญญา
คุณยายอยากให้เข้ารับปริญญา ยอมให้ตัดแต่ทำไมตัดแบบเนี้ย โอ้โห
ตัดให้มันเป็นทรงได้ไหมล่ะทำไมตัดแหว่งตัดแรงแบบนี้
ขอเรียกว่าน้องบิวนะคะน้องคนนี้ค่ะ
น้องบิวเลยบอกว่าสภาพจิตใจย่ำแย่มาก
นั่งแบบไม่พูดไม่จากับใครอะ ส่วนที่ผมยาวผิดระเบียบ อืม
เนื่องจากว่าตอนแรกวันซ้อมทางมหาวิทยาลัยให้แต่งชุดคุยตามเพศสภาพ
คือจริงแล้วหลายมหาวิทยาลัยเวลารับปริญญาเขาให้ใส่ชุดตามเพศสภาพได้นะคะ
เช่นสมมุติเป็นธอมก็ใส่กางเกงได้เป็นสาวประเภทสองก็ใส่ชุดกระโปรงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นน้องบิวก็ไว้ผม
ก็เลยใช่ก็เลยไว้ผมยาวแล้วตั้งใจว่าจะเก็บผมให้มันเรียบร้อยที่สุดเลย
ซึ่งความจริงก็เก็บมาเรียบร้อยนะ แต่วันจริงกลายเป็นว่าทางมหาวิทยาลัยบอกว่าให้เปลี่ยนชุด ตามเพศในบัตรประชาชน อ้าว
ก็เลยต้องเก็บผมให้มันสั้นแบบนี้ค่ะแต่ปรากฏว่าทางอาจารย์ก็ยังไม่พอใจตัดผมน้องแหว่งเลย เนี่ยคือข้างหลัง นี่คือข้างหลังเลย
ทำไงได้อะก็ต้องตัดไหมอะ อืมก็ต้องตัดพอตัดเสร็จอะ
นางอะตัดเป็นนางตัดเป็นอันนี้เลยนะ นางตัดเป็นช่ออะแล้ว ตั้งเอาไว้อะ
แล้วบอกว่าเสร็จแล้วอะให้ออกมาเอา เสร็จแล้วอะให้ออกมาเอา ให้เอาไปต่อ
ใครเอาอะเป็นสิ่งที่อยากรู้จริงๆว่า เออ มันมีวิธีแก้วิธีเดียว

อืมน้องบิวแบบเครียดเลยอะพี่อุ๋ยเสียใจมันกระทบจิตใจนะ
คือตัดเป็นช่อแล้วตั้งไว้แล้วบอก ให้มาเอาไปต่อ ให้มาเอาไปไปต่อ
มันต่อได้เหรอ ไม่ได้หรอกพี่อุ๋ยต่อยังไงอะคะ
คือถ้าจะตัดผมยาวให้มันสั้นมันก็ต้องโอ้โหไปเข้าโรงเข้าร้าน
ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมนี่มาตัดทั้งช่อเนี่ย
เนี่ยแล้วดูสิคะคุณผู้ชมลองดูการเปรียบเทียบให้เห็นแบบนี้ค่ะ
ทำไมต้องขนาดนี้ใช่ไหม

พอน้องเขาโพสต์เรื่องนี้แล้วคนก็พูดถึงเยอะในโลกออนไลน์แล้วเป็นข่าวเนี่ยค่ะ
ฝ่ายกิจการนักศึกษาติดต่อมาคุยแล้วก็เรียกให้เข้าพบนะคะ
และทีมข่าวของเราไปดูในเว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัย
ไปดูกฎระเบียบการแต่งกายของบัณฑิตในวันรับปริญญาที่ลงประกาศเอาไว้
เขียนไว้ชัดเจนว่าการแต่งกายบัณฑิตชายตัดผมทรงสุภาพไม่ไว้หนวดเคราไม่ไว้จอนหู
เสื้อเชิดแขนยาวสีขาวไม่มีลวดลายผูกเน็กไทตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย
สูตรกางเกงขายาวทรงกระบอกใส่สีกรมท่าหรือน้ำเงินเข้มเท่านั้น
ถุงเท้าดำครึ่งแข้งไม่มีลวดลายและรองเท้าหนังหุ้มส้นไม่มีลวดลายสีดำล้วน

เบื้องต้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยความคืบหน้าการเข้าพบฝ่ายกิจการนักศึกษานะคะ
ว่าบทสรุปออกมาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบ
แต่ว่าเรื่องนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าถูกวิจารณ์เยอะมากในโลกออนไลน์ค่ะ
โอ้โห อ่า